การเมืองไทยวันนี้ท่านต้องจำชื่อพักนี้ไว้นะครับ
เพื่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาเพิ่งเปิดตัวกรรมการบริหาร
ชื่อย่อก็คือรอทสช.

ว่ากันว่าแต่ละพักการเมือง
ต้องหยิบกลยุทธ์แตกแบงค์พันธุ์เป็นแบงค์ร้อย
มาใช้ซะแล้วเพราะระบบการเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งใหญ่
ว่าต้นปีหกหกมีแน่นะครับเพราะสภาจะหมดวาระอยู่แล้วนะฮะ
สภาก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่แต่จะหารร้อยหารห้าร้อย
สูตรไหนอะไรยังไงไม่รู้แต่เหมือนกับว่าตอนนี้
พักการเมืองแต่ละพักเริ่มมีกลยุทธ์แตกแบงค์พันธุ์เป็นแบงค์ร้อย
พรรคใหม่ใหม่จะเกิดขึ้นเยอะมากนี่ล่าสุดวันนี้นี่คือ
พรรครวมไทยสร้างชาติ จัดประชุมเพื่อเลือกตั้ง
คณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่
และผู้ที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพักของพักรวมไทยสร้างชาติ
ครับก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์

ก่อนหน้านี้เป็นสสเป็นรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์
ผู้ที่มาทำงานในพักนี้หลายคนก็หน้าตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ
สสพักประชาธิปัตย์หรือว่าสสหลายๆพรรคมาร่วมงานกัน
คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เป็นเลขาธิการพักนะครับ
คุณวิทยาแก้วพาราดัยนี่ก็อดีตสสอดีตรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์
ก็มาทำงานอยู่ที่พักนี้ด้วย
คุณพีรพันธ์หลังได้รับเลือกตั้งให้เป็นหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ได้แสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
โดยยืนยันว่าพักเนี่ยจะไม่ทำให้ประชาชนและประเทศไทยผิดหวัง
จะสร้างชาติจะรวมไทยให้พักเนี่ยเป็นหลักในการนำพาประเทศ
โดยจะนำพักเข้าสู่สนามเลือกตั้งสอสอครั้งหน้าอย่างมั่นใจและมั่นคง
คุณพิรพันธ์บอกว่าเป้าหมายคือชนะการเลือกตั้งสอสอให้ได้มากที่สุด
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเป้าหมายจะทำพักการเมืองนี้ให้ใครด้วยนะครับ
สมาชิกพักมาจากสอสอที่มีประสบการณ์มีคนรุ่นใหม่มาทำงานร่วมกัน
ที่ถูกวิจารณ์ว่าเอ๊ะพักนี้ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นพักสำรอง
เพื่อให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณพิรพันธ์ยืนยันว่าไม่สนใจนะฮะ
ไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ห้ามความคิดไม่ได้
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องปฏิเสธว่าจริงหรือไม่จริง
เพราะที่สุดแล้วความจริงมันจะปรากฏเอง
เมื่อกี้ผมก็ตอบคำถามไปแล้วว่านโยบายแนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติเราไม่ได้สนับสนุนบุคคลเราสนับสนุนแนวทาง ใครที่มีแนวทางเดียวกันเป้าหมายเดียวกัน
โดยเฉพาะสำคัญคือเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์เราทำงานด้วยกันได้หมดครับพวกเราทุกคนเนี่ยมีความแนวทางความคิดว่าทำไมเราต้องทะเลาะกัน สังคมวันนี้เราไม่ต้องการทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องการความแต
หลายคนอาจจะมีวิธีการแนวทางที่ต่าง นี่วันนี้มีนักการเมืองผู้มากประสบการณ์
อย่างคุณปองพลอดุเรกสารเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษาให้กับพักด้วยนะฮะ
ปองพลอายุแปดสิบแล้วนะครับเป็นอดีตสส
หลายสมัยอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงนะครับ
คุณปองพลบอกว่าพักรวมไทยสร้างชาติ
จะสนับสนุนใครเป็นนายกต้องดูที่ความพร้อมและผลงาน
แต่ถ้าถามตอนนี้นะ ถ้าเอารายชื่อผู้นำประเทศมากางดูเนี่ย
จะเห็นได้ชัดว่า แปด ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์
มีผลงานพิสูจน์ประจักษ์ชัดแล้วว่า

ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ประเทศคงอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
อ่าเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคำตอบในตัวหรือเปล่า

มีคุณเสกสกลอัตถาวงหรือว่าแรมโบอีสาน
นี่เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรี
อดีตรองเลขาธิการของนายกพลเอกประยุทธ์นะครับ
วันนี้มาแสดงความยินดีกับการก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย
นี่อดีตแก่นำคนเสื้อแดงนะฮะคุณเสกสกลอัตถาวงศ์
คุณเสกสกลบอกว่าความจริงแล้วพักนี้เนี่ย
เขาเป็นคนลงหลุม
ขุดลงหลุมเสาตั้งพักอะไรไว้อะนะ
แต่ว่าส่งไม้ต่อให้กับคุณพีรพันธ์
ตอนที่ลาออกจากสมาชิกของพักรวมไทยสร้างชาติ
คุณเสกสกลบอกว่าทีแรกตั้งใจจะกลับไปช่วยงานที่พักพลังประชารัฐ
แต่กลับถูกกีดกันทุกรูปแบบ
ไม่รู้พักนั้นเขากลัวอะไรผมนักหนา
ตอนนี้เลยไปจดทะเบียนตั้งพักการเมืองใหม่ชื่อพักเทิดไทย

ก็พยายามที่จะกลับไปช่วยพลังประชารัฐ แต่พอกลับเข้าไปแล้ว ผมยังโดนถูกกีดกันอยู่ เอาตรงๆเลย ยังมีคน เขาเรียกว่าอะไร ฉันเองต้องถูกเหมือนเพลงอะ ฉันเองต้องถูกญาติ
วาระสภาแล้วก็ต้องเตรียมเลือกตั้งกันใหม่เนี่ย

บ้านเราก็เลยเห็นพักการเมืองที่อาจจะดูใหม่